มาดูเรื่องของแมวกันต่อค่ะเกิดขึ้นที่ศรีราชาชนบุรีนะคะ
กู้ภัยเขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเขาขับรถ
ขับรถกู้ภัยเนี่ยนะคะตามผู้หญิงคนหนึ่ง
เพราะว่าเขาเห็นว่าผู้หญิงคนนี้จับแมวเปอร์เซียค่ะ
เอาเชือกผูกขาแมวแล้วก็ลากแมวเนี่ยเห็นไหมคะ
เห็นด้านหลังไหมคะนั่นเป็นแมวนะคะ
จับแมวลากไปแบบนี้เกือบหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้พูดว่าอย่างไร
เดี๋ยวบอกให้ฟังนะคะแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
สี่แยกรังเลหนองค้อตำบลหนองขาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีกลางดึกหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตัวแทนชมรมคนรักสุนัขจังหวัดชนบุรีค่ะเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานนะคะ
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพนขวาม
ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นายนันทชัยฟักสรรอายุสามสิบเอ็ดปี
อาสาสมัครกู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชากล่าวว่าพบหญิงสาวรายนี้
ขี่รถจักรยานยนต์โดยมีปลายเชือกผูกติดกับขาแมว ซึ่งขณะที่พบ
ตัวเองก็บีบแตรให้รถหยุดแต่หญิงสาวคนนี้ก็ไม่เห็นหยุดนะ
ลากแมวไปไกลประมาณเจ็ดร้อยเมตรก่อนที่เชือกมันจะหลุดออกไปเอง
ตัวเองเห็นแบบนั้นก็เลยเอาแมวส่งโรงพยาบาลสัตว์ นางสาวปริญญาปุรินทราภิบาล
เป็นตัวแทนชมรมคนรักสุนัขชนบุรีบอกว่าภาพที่มันปรากฏขึ้นมา
ชมรมตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์เป็นการตั้งข้อสังเกตก่อนนะคะ
ก็จะต้องไปถามเจ้าของอีกทีนะคะ ไม่ว่าผู้ก่อเหตุจะกล่าวอ้างว่าตั้งใจ
หรือไม่ตั้งใจเรื่องนี้ให้ตำรวจเป็นคนตรวจสอบค่ะ
ภาพที่มันปรากฏออกไปเนี่ยคือ ไม่ว่าเจ้าของจะอ้างว่าไม่รู้
หรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่แมวเนี่ยสัตว์ได้รับบาดเจ็บไปแล้ว
ได้รับความเสียหายไปแล้วสิ่งสำคัญคุณต้องตรวจสอบก่อนว่าเนี่ย
สัตว์เนี่ยมันอยู่ข้างหลังยังไงคุณก็ต้องดูก่อน
เพราะว่าตอนเนี้ยสัตว์มันได้รับความเสียหายมันเจ็บไปแล้วแล้วก็เอ่อ
เหตุการณ์ลักษณะนี้มันเป็นลักษณะของอุทา
เลยนะคะเนี่ยกรณีนี้มันจำเป็นที่ต้องแจ้งความเพื่อให้เรียกเขามาสอบสวน ไปถามเจ้าของแมวนู้บ้างค่ะ
เจ้าของแมวชื่อว่านางสาวนงนุษย์นาดีอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะหลังจากที่ ชมรมคนรักสุนัขจังหวัดชลบุรีเขาไปแจ้งความ
เจ้าของแมวเขาก็เข้าไปพบพนักงานสอบสวนคนนี้ค่ะยืนยันว่าตัวเองเป็นคนรักสัตว์นะ
ภาพที่มันปรากฏขึ้นมาไม่ได้เป็นการเจตนาที่จะไปทารุณกรรมสัตว์
ตัวเองไม่ทราบจริงว่ามีแมวผูกติดมากับรถจักรยานยนต์ ส่วนที่กู้ภัยบีบแตรเรียกเธอแล้วเธอไม่จอด
เธอบอกว่าก็ไม่ได้ยินเสียงแตร ตอนนั้นใส่หูฟังฟังเพลงอยู่ค่ะ

หนูก็จะให้เขาออกมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกเนี้ยทุกวันแล้วความเรื่องหนูยอมรับว่าหนูยอมรับผิดค่ะ
หนูยอมรับผิดแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองสับเข้าไม่ได้สังเกตแล้วหนูขับรถแล้วหนูเสียบสโมทอล์กด้วยไงคะ
แล้วเห็นป้าเขาบอกว่ามีคนเรียกหนูมีอะไรอย่างเงี้ประมาณเนี้ยค่ะหนูยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
จนจนเช้ามาป้าเขามาเล่าให้หนูฟังแล้วก็เมื่อคืนนี้หนูก็เดินตามหาเขาอยู่พักนึงอะค่ะ
หนูก็คิดว่าเขาคงหลุดหลุดออกไปอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาค่ะ
คุณนงนุษย์เจ้าของแมวเนี่ยเขายกมือไหว้ท่วมหัวเลยนะเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แล้วก็รักแมวตัวนี้มากเลี้ยงมากับมือเนี่ยสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการตามหาข้อเท็จจริง
ทั้งนี้จะมีผลสรุปและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ